คณะกรรมการกบนมีมติปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลงอีกเป็นรอบที่สี่ครับ

ทำให้ตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลจะปรับลงไปต่ำกว่า สามสิบสาม บาทต่อลิตรแล้วนะครับ

ท่านภูมิในการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบอกว่าวันนี้
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบนนั้น
มีมติปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตรครับ
จากเดิมจะอยู่ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรก็จะปรับลดลงไป
เหลือ สามสิบสาม บาทต่อลิตรก็ให้มีผลในวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายนนี้
โดยการปรับลดครั้งนี้เป็นการปรับลดครั้งที่สี่ครับ
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมปรับลดไปแล้วสองบาทต่อลิตรด้วยกัน
สาเหตุว่าทำไมถึงปรับนะครับแน่นอนครับราคาน้ำมัน
ของบ้านเราอิงราคาน้ำมันตลาดโลกครับ เนื่องจากว่าราคาน้ำมันดีเซลตลาดโลกนั้น ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ลงไปอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเก้าสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ลงไปจากเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ สี่ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับ
โดยตอนนี้อัตราเรียกเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทน้ำมันดีเซลก็อยู่ที่ ห้า บาทต่อลิตรนะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกยังมีความผันผวนจากวิกฤตการเงินนะฮะ
และความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่
รวมทั้งการฟื้นตัวเศรษฐกิจของจีนด้วย
ซึ่งเราต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะเป็นผลอย่างไร
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูสรุปผลงานมอเตอร์โชว์เพิ่งจบไปกันหน่อยครับ
จบลงไปแล้วสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่
สรุปแล้วเนี่ยมีคนเข้าไปชมงานกว่า หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นคน
โอ้โหแต่ว่ายอดจองรถในครั้งนี้ครับ
คันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง สามสิบห้า
รถจักรยานยนต์ก็ สามพัน กว่าคันครับเพิ่มไป ห้าสิบ
และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ามีคนจองไป แปดร้อยเจ็ดสิบสาม คันด้วยกัน
ตอนนี้ตลาดรถยนต์กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ